คุณแม่ลูกอ่อนเพิ่งคลอดลูกมาได้สิบกว่าวันนะครับ
นอนให้นมลูกในมุ้งจู่งูเหลือมครับ
โอ้โหน่ากลัวมากนี่ฮะมันมีภาพวงจรปิดออกมาด้วยไปดูเลยครับ
อันนี้ภาพวงจรปิดนะฮะตอนที่เห็นเนี่ยคือนายสำรานินแก้ว
กับลูกชายคนโตช่วยกันจับงูออกมามันยาวสามเมตรน้ำหนักเกือบสิบกิโล
ลงมาจากหอพักคนงานในโกดังเหล็กหมู่หนึ่งซอยแหลมฟ้าผ่า
ซอยวัดแหลมฟ้าผ่านที่อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรประการ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกงูเหลือมตัวนี้แอบเลื้อยไปในห้องพักชั้นสอง
ในห้องเนี่ยภรรยากับลูกน้อยวัยเพียงสิบกว่าวันเขานอนกันอยู่ครับ
เคราะห์ดีจังหวัดที่งูเหลือมตัวนี้เลื้อยเข้าไปในห้องเนี่ยภรรยาได้ยินเข้าได้ยินเสียงพอดีค่อยๆเลื้อยเข้าไป
แล้วก็เลื้อยไปชนขวดนมจนล้มไงก็เลยลุกขึ้นไปดูเห็นแทบช็อกเลย
งูเหลือมมันจะถึงตัวลูกอยู่แล้วอะครับรีบตะโกนให้สามีเนี่ยที่อยู่อีกห้องกับลูกชายคนโตไปช่วยจับงูหน่อย
ก็จับกันได้แล้วก็ใส่กระสอบรุ่งขึ้นก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ
ลูกก็นอนอยู่เนี่ย พอลูกพอลูกนอนอยู่ปุ๊บ แล้วก็ เอ่องูมันก็เข้ามาเนี่ย
พอเข้ามาปุ๊บมันก็มาชน พอมาชนขวดน้ำพอชนขวดน้ำเสร็จคนขวดน้ำล้ม
พอกดน้ำล้มแม่เขาก็ลุกขึ้นมาตื่นเขาก็เห็นงูขดอยู่
ขดอยู่ตรงเนี้ยนะ ขดอยู่ตรงเนี้ยอยู่ใต้ใต้ใต้ใต้มุ้งเนี่ย
ขาใต้ขาเนี่ยเด็กก็นอนอยู่ตรงเนี้ยมันก็ขดอยู่พยายามจะหาช่องที่จะเข้าไปเอากินเด็ก อ๋อ
คือพยายามหาทางเข้า ใช่
ผู้ชายในคลิปนี้เป็นคนงานในโกดังที่ไปช่วยจับงูนะคุณผู้ชม
ซึ่งก็เขาคาดกันว่างูตัวนี้นะก็กำลังหิวโซนแล้วครับ
คงได้กลิ่นของเด็กก็เลยจะเข้าไปเขมือบเด็กเป็นอาหาร
โชคดีที่มันไปชนกับขวดนมซะก่อนแล้วก็แม่เขาตื่นมาเจอนะครับ